กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญมาถึงแล้วนะครับ
ที่ครอบครัวของพี่เขียวนะครับ

จะต้องร่วมแรงร่วมใจพิธีโจทย์สี่ข้อนะครับ
เพื่อที่จะลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาท

จะมีร้านขายของเล็กเป็นของตัวเองได้สำเร็จหรือไม่

พันบาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เคยดูรายการเราไหมครับน้าพิมน้าแพน

วันนี้เราต้องมาเล่นเองแล้วนะต้องมาตอบเองแล้วนะครับ
สมาธิดี วางเรื่องดีพร้อมไหมครับพี่เขียว

ถ้าพร้อมแล้วเชิญพี่เขียวมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
เดี๋ยวผมจะมีโจทย์คำถามทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้พี่เขียวจะต้องเลือกก่อนเป็นคนแรก
แล้วต้องเก็บทั้งหมดไว้ให้คนในครอบครัวด้วยนะครับ
วิเคราะห์ดูว่าใครจะเหมาะกับเรื่องไหนนะฮะ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดตรัง
เรื่องที่สองข้าวต้มหมูสับ

เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้ายอดรักสลักใจ

เรื่องข้าวต้มหมูสับครับ
ทำไมเลือกเรื่องนี้ล่ะครับข้าวต้มหมูสับชอบทานเหรอครับ
เพราะว่าช่วงนั้นได้ขายข้าวต้มหมูสับอยู่ค่ะ

สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เริ่มขาย

ก็แต่ว่าแถวบ้านก็ชมว่าอร่อยดี
เอาล่ะขายข้าวต้มเป็นอาชีพนะครับ
แล้วก็ลืมหมดหรือยังวิชาข้าวต้ม

ถ้าไม่ลืมแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะพูดอะไรไปมากกว่านี้
ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

หม้อข้าวต้มผสมกับน้ำซุปเรียบร้อยแล้วนะครับ

ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาสั่งหนึ่งถ้วยนะครับ
ถ้วยก็จะมีข้าวต้มหมูนี่นะครับ
ตักลงมาแล้วก็ปรุงด้วยกระเทียมเจียว

ตักเสร็จแล้วก็จะนำมาวางไว้ที่นี่

ถ้าขายคนเดียวเนี่ยจะเหงาไหม ก็ไม่ออกก็ลูกค้าเยอะ โอ้ยจ้า อยากได้ผู้ช่วยไหม เอานะเอาใคร ขอเชิญน้องฟิล์มมาเป็นผู้ช่วยครับ เอาค่ะ เอาน้องฟิล์มค่ะ
ลูกมาน้องฟิล์มมาช่วยแม่ทำมาหากินนี่เวลาไปขายไก่ก็ไปกับแม่วันนี้มาช่วยแม่ขายข้าวต้มนะลูกนะ หนูจะช่วยแม่ทำอะไรบ้าง ช่วยปรุงเครื่องได้ไหม ให้แม่ ได้
จะน้ำหนักมือจะรู้เลยว่าชามหนึ่งตักประมาณเท่าไหร่นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วฟังโจทย์คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับ ให้ทำข้าวต้มทรงเครื่อง
จำนวนสิบห้าชามภายในเวลา สองนาทีครึ่งครับ
พร้อมไหมครับ พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่องจังหวัดตรัง
เรื่องวัดมงคลสถาน

เลือกบ้านของเราค่ะ
ทำไมมั่นใจเลือกเรื่องนี้ให้กับลูก
เพราะว่าน้องฟิล์มก็มาอยู่กับแม่ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ
คุกคลีอยู่ในบ้านหลังนี้ขอให้โชคดีนะครับ
ขอเชิญน้องฟิล์มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เอาละบ้านของเราบ้านหลังนี้หนูอยู่มากี่ปีแล้วลูก

ที่บ้านมีตู้เสื้อผ้ากี่ตู้

แล้วมีตู้เสื้อผ้าที่ประตูเป็นสีม่วงด้วยใช่ไหม

มีรูปผู้หญิงเกาหลีใส่ชุดฮันบกที่หน้าตู้ด้วย

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บานตู้เสื้อผ้าสีม่วง มีรูปผีเสื้อ บินอยู่ทั้งหมด กี่ตัว
กิ๊บติดผมนั่นก็เป็นผีเสื้อไม่นับที่กิ๊บติดผมนะฮะไม่นับนะลูก
ตัวเลือกที่หนึ่งสามตัว

และตัวเลือกที่สี่หกตัว
ตู้นี้จะเปิดปิดบ่อยค่ะ
แต่ไม่ทราบว่าจะมีผีเสื้อกี่ตัว

ถ้าพร้อมแล้วน้องฟิล์มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวครับ

ฟิล์มจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องอะไรให้ยายแพลนขึ้นมาตอบ

ใจ วัดมงคลสถาน

ทำไมถึงเลือกเรื่องวัดมงคลสถานให้กับคุณยายครับ
เพราะเมื่อก่อนยายเข้าวัดนี้บ่อย
โอ้โหยายชอบทำบุญเหรอลูกสาธุอนุโมทนา

ขอเชิญยายแพลนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วที่หลานบอกว่ายายเข้าวัดบ่อยเหรอครับ

ส่วนใหญ่ครอบครัวของเราไปวัดอะไรบ่อยที่สุด

ปีนี้ยายไปมากี่ครั้งแล้ววัดมงคลสถาน
ปีนี้ไม่ค่อยได้ไปเพราะไม่บาย

ถ้างั้นคุณยายเนี่ยเวลาที่ไปวัด
เคยสังเกตป้ายชื่อทางเข้าวัดไหม

แล้วยายเคยอ่านตรงซุ้มประตูวัดบ้างไหม

ยายจำได้บ้างไหมว่าที่ซุ้มประตูวัดเนี่ยเขาเขียนอะไรไว้บ้าง
หนึ่งชื่อวัดแหละต้องเขียนถูกไหมยาย

แล้วนอกจากชื่อวัดเนี่ย

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่หนึ่งพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ตัวเลือกที่สองพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ตัวเลือกที่สามพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ตัวเลือกที่สี่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ฉันลังเลว่าไม่รู้ว่าข้อสองหรือว่าข้อสี่

ถ้าพร้อมแล้วยายแพลนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อสอง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ตัวเลือกที่สองพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
เรื่องต่อไปนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน
ยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พินแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้าพินขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่อง
จังหวัดตรังและเรื่องยอดรักสลักใจ

ขอเชิญน้าพินมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เป็นนพินเหลือสองเรื่องสุดท้ายน้าพินเลือกเรื่องอะไรครับ

แต่จริงนะพินฟังเพลงยอดรักไหมครับ

เขาดังหลายเพลงมากเลยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นร่องเรือหารักก็ดีนะครับ
แล้วก็สามสิบยังแจ๋ว
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย

เอาล่ะเพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จับคู่กันกับภารกิจที่ถูกต้องตามเนื้อเพลงนะครับ

ก็คือให้จับคู่เหตุการณ์ที่ต้องทำในแต่
ละวันตามเนื้อเพลงนั่นเองครับนะฮะ

ดังนี้คือตามท่านรอง

จะมีวันอาทิตย์วันจันทร์

ใส่เข้าไปในวันที่เรากำหนดไว้ให้

วันพุธพฤหัสนะฮะและวันศุกร์วันเสาร์

พินต้องเลือกภารกิจพวกนี้

พินจะเติมคำไหนลงไปครับ

ประชุมสภานะครับวันศุกร์

นัดผู้แทนนะครับวันเสาร์

วันอาทิตย์ทำงานออฟฟิศ
วันจันทร์อยู่กำแพงแสน
อังคารวันพุธวันพฤหัส

วันเสาร์นัดผู้แทนครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า

ใจช่วยครอบครัวของพี่เขียวกันนะครับ

คว้าทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่

ให้ทำข้าวต้มจำนวนสิบห้าชาม